เดี๋ยวนี้นะคะหลายเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีหลักฐานค่อนข้างชัดนะคะ
นอกจากมือถือกล้องวงจรปิดที่มันชัดเหตุการณ์นี้ค่ะ
จะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะขี่ออกไปเดี๋ยวไปดูภาพนะ
แล้วก็ค่อยเล่ากันไปด้วยกันคือขี่ออกไปแล้วไปเฉียวชนรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
แล้วทางมันก็เป็นแคบมันเป็นน้ำอะนะเป็นแม่น้ำ
ใช่ค่ะ คือรถของนี่ไงตกลงไปในน้ำรถเขาจอดอยู่
จ๋อมลงไปเลย ใช่ค่ะคนที่ไปเฉียวเขาก็หยุดดูนะหยุดดู
แล้วยังไง ไปเลย แล้วไปไง หยุดดูแล้วไปนี่ค่ะ
คลิปนี้ ใช่ค่ะเป็นพนักงานจดบินค่าไฟฟ้าค่ะ คาดว่าคือคนนี้
คลิปนี้นะคะนายจักริจสายสวรรค์อายุยี่สิบสี่ปีนำมาเป็นหลักฐาน
แจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนทบุรีนะคะ
ดำเนินคดีกับพนักงานจดบินค่าไฟฟ้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเฉียวรถของเขา
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะพอรถเขาตกลงไปแล้วเนี่ย
กลับขี่รถไปหน้าตาเฉยไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรนะคะ
จักริตผู้เสียหายบอกว่าประมาณสิบโมงเช้าตื่นนอนจะออกไปซื้อของ
เดินไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บนทางเดินที่เป็นสะพานปูนหน้าบ้าน
เป็นที่จอดประจำอยู่แล้วอยู่ในชุมชนสุเหล่าตลาดขวัญ
เป็นชุมชนอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะจะไปขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของ
ครับอ้าวรถไม่อยู่ รถหายไปไหนก็ไม่รู้ หายไปไหน
เขาบอกตอนแรกนึกว่าเพื่อนแกล้ง แต่ไม่ใช่ก็บอกชาวบ้านว่าช่วยกันดูหน่อย ครับ
ควานหาดูหน่อยตกน้ำหรือเปล่าหรืออยู่ตรงไหนปรากฏว่าเอาไม้ไปควานควานดูในน้ำ
มีอะไรแปลกอยู่ในน้ำเลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
ก็เลยได้ภาพนี้มานะคะได้ภาพนี้มาเป็นหลักฐานก็เลยไปแจ้งความ
ทางพนักงานจดบินค่าไฟฟ้าก็รีบติดต่อไปทางนายจักริดเจ้าของรถผู้เสียหายนะคะ
ตอนแรกเจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ ตอนแรกบอกไม่ได้ทำแต่สุดท้ายโอ้โห
ก็ภาพมันชัดนะคะคุณผู้ชมจากกล้องวงจรปิดอะนะก็เลยต้องยอมรับ
เพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานนะคะแต่เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ทันสังเกต
ครับว่าไปเฉียวชนกับรถของผู้เสียหายหันมาอีกทีอ้าวรถตกน้ำไปแล้ว
ก็ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็เลยขี่รถไปเลยดีกว่า

ติดต่อกลับมาเมื่อวานครับก็คุยตกลงโอเครับผิดชอบให้ผมหมด
ซ่อมรถให้ เขาบอกไหมว่าทำไมถึงชนรถเราอะสาเหตุ เขา
บอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจครับผมก็ผมก็รู้ว่าเขาไม่ตั้งใจ
แต่เขาไม่มีความรับผิดชอบผมก็เลยต้องเรียกร้องความเสียหาย
ไม่งั้นผมไม่เรียกอย่างนี้หรอกครับแต่คือว่าเขาหนีไงทีแรก
ผมก็เลยใช่ ก็จะคิดว่าไม่รู้ใครเป็นเจ้าของ ใช่ครับถ้าไม่มีกล้องผมก็เสร็จ
ผมก็ไม่ติดใจแล้วครับถ้าเกิดเขารับผิดชอบให้ผม
แต่ก็ต้องรอดูอีกทีตอนนี้รอให้ทาง ศูนย์ช่างประเมินอยู่ครับ
ก็ได้คุยกันแล้วนะคะนำรถเข้าศูนย์ให้ช่างประเมินค่าซ่อมอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็ไปจุดที่รถโดนเกี่ยวตกน้ำอะค่ะครับ
เป็นลักษณะของถนนคอนกรีตกว้างประมาณเมตรครึ่งนะคะ
ไปเจอกับนางสุรินีทัศนประเสริฐอายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านในชุมชน
เห็นรถของคนจดบินค่าไฟฟ้าขี่ผ่านในชุมชนช่วงเวลานั้นพอดี
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนนั้นแหละ
คือถ้าตอนนั้นเนี่ยพนักงานคนนั้นตะโกนบอกชาวบ้านสักหน่อยนะ
คือชนปุ๊บรถตกน้ำปั๊บตะโกนเรียกให้คนมาช่วยอะนะ ชาวบ้านก็คงรีบมาช่วยนะแต่นี่ทิ้งไปนานเลยอะกว่าเจ้าของรถเขาจะรู้ตัวแล้วตัวเองพอเฉียวชนรถเขา ครับ
ตกน้ำแล้วก็ขี่ไปเลยด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ อุ้ยถนนมันแคบนิดเดียว ถ้าเขาตะโกนว่ารถหล่นก็อาจจะได้ยินนะนี่เขาเล่นเงียบไปเลย
ก็มีมีเขาคันเดียวที่ว่าวิ่งเขาขับผ่านมาแต่ไม่เห็นรถตก
แต่ว่าธรรมดาแล้วปกติรถมันจะจอดอยู่แถบทางสะพานทุกครั้งเลย
เห็นมอไซค์วิ่งมาที่ว่ามาแจกบินเนี่ย
ทีมข่าวก็ติดต่อไปกับทางพนักงานจดค่าไฟฟ้า

พยายามมองหาคนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นให้มาช่วย

แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันแคบมากไม่ได้ตั้งใจจริง

ตรงนั้นมันเป็นเมตรเดียวเองผมก็นึกพ้นไงผมก็นึกว่าพ้น มันเมตรเดียวเองเป็นเป็นทางเดินท้ายอะนะแต่เขาเอามอเตอร์ไซค์
มาจอดกันเต็มไปหมดเลยไง เวลาวิ่งวิ่งเวลา อืม
ส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวน

ไม่ใช่พนักงานของสำนักงานนี้นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
และดูรายละเอียดบินค่าไฟ
สุดท้ายก็ต้องยอมรับผิดนะคะ นี่ค่ะอืม
คู่กรณีเองเขาก็ยอมรับแล้วนะคะยอมรับกับหัวหน้างาน
ว่าเขาคือคนในภาพจากกล้องวงจรปิดจริง

แล้วก็ยอมจ่ายค่าซ่อมรถนะคะ
พี่เขาบอกพี่เขาไม่ได้หนีไม่ได้ตั้งใจ
แต่มองไม่เห็นใคร หาคนไม่เจอ ค่ะเขาบอก
ถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วพี่จะบอกหรือเปล่าใช่ไหม